ดูงานบุญที่จังหวัดเลยกันก่อน

เขาบอกต้นดอกไม้ใหญ่และยักษ์ที่สุดในโลกแล้วนะครับ

ในในในใน
นี่ใครไม่เคยเห็นต้นดอกไม้เป็นแบบเมื่อกี้คุณ
มีทั้งขบวนแห่มีทั้งนางรำมาร่วมฟ้อนในงานแถลงข่าว
นี่เป็นงานแถลงข่าวประเพณีแห่ต้นดอกไม้ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ
แสงทาอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยนะครับ
โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะครับ
รองผู้ว่านรงจีนอ่ำพร้อมด้วย
ทางด้านของผู้มนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย

แล้วก็หัวหน้าส่วนราชการมาร่วมแถลงข่าวนะครับ

จะมีการแห่ต้นดอกไม้ใหญ่ที่สุดในโลก
กว้างสามเมตรสูงสิบห้าเมตร
ใช้คนสิบหกคนในการแบกหาม
แล้วก็ต้นดอกไม้กว้างสามเมตรสูงห้าเมตร

แห่รอบพระอุโบสถในช่วงกลางคืน
เพื่ออะไรคุณเป็นการบูชาพระรัตนไตย
ผู้ที่หามต้นดอกไม้ต้องโยกประกอบจังหวะ
อย่างที่เราได้เห็นตอนต้นนะคุณนะ
ที่ผู้หามซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้ชายนะ

ส่วนนางรำก็ต้องรำไปด้วยนะครับ
ต้นดอกไม้หมุนซ้ายหมุนขวา
ตามจังหวะกลองคล้องฉิงนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมานานกว่า
ปีแล้วนะคุณนะหนึ่งเดียวในโลกนี้นะครับ
ชาวบ้านเชื่อว่าการนำดอกไม้มาบูชาพระ
ในช่วงวันสงกรานวันขึ้นปีใหม่ไทยเนี่ย
เป็นสิ่งที่เป็นมงคลอย่างยิ่งนะครับ
ให้อยู่ดีมีสุขให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล

บ้านเมืองก็ร่มเย็นหอมหวนไปด้วยกลิ่นของดอกไม้นะครับ

ใช่ค่ะนี่เอาจริงนะ
ช่วงนี้เนี่ยหลายพื้นที่เขาก็เริ่มจัดงานกันแล้วค่ะ คุณผู้ชมครับ
หรือว่าในบ้านพื้นที่บ้านคุณผู้ชมเนี่ยจัดงานเอามาโปรโมทกันได้นะ

ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่นครสวรรค์หน่อยละกันค่ะ
ที่นครสวรรค์ดูสิบรรยากาศก็เริ่มคึกคักกันแล้ว

ใช่ค่ะเห็นเป็นทงราวมาแบบนี้
สัญลักษณ์ของสงกรานแล้วก็เสื้อลายดอกค่ะ
ซึ่งเขาก็ไปจัดงานที่วัดห้วยลำไย

นุ่งผ้าสิ้นก่อพระเจดีไซน์สิบสองชั่วโมง

สงกรานจะต้องมารำวงกันหน่อยนะคะ

เล่นโยนลูกช่วงก่อพระเจดีไซน์คู่
นี่เขาจัดแบบที่ผ่านมานะสองสามปีโควิดไง

แล้วพอมารอบนี้นี่โอ้โหจัดกันแบบเต็มที่เลย
อนซ้อนผ้าโอ้ยเด็กเดี๋ยวนี้ไม่ได้เล่นแล้วนะฮะ

เห็นแบบนี้แล้วมันเห็นถึงความสามัคคีของชุมชนนะคุณนะ
จากนครสวรรค์แล้วเนี่ยพาคุณผู้ชมไปดูที่โคราชกันหน่อยละกันค่ะ
นครราชศรีมาเขาก็เตรียมแล้วจะจัดงาน
เป็นงานมหาสงกรานโคราช ห้าร้อยห้าสิบห้า ปีเมืองนครราชสีมา
เขาจะจัดวันที่ สิบสอง ถึง สิบห้า เมษายนนี้นะคะ
แล้วก็มีการสืบสารประเพณีแห่พระคันธราช
เคลื่อนจากวัดพระนารายมหาราชวรวิหาร
ประดิษฐานที่ลานอนุสวรีเท้าสุรนารีค่ะ

ใช่แล้วก็แห่ลอดซุ้มประตูชุมพล
เตรียมพวกผ้าเงินผ้าทองความยาวห้าร้อยห้าสิบห้าเมตร
แล้วก็มีการลอดซุ้มประตูชุมพลเฉลิมฉลอง
ครบรอบโคราช ห้าร้อยห้าสิบห้า ปีนะคะ
นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาเตรียมเลย

จะมีอุโมงเล่นน้ำสงกรานยาวเป็นอุโมงยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรค่ะ

มีการประชันรำโทนการประกวดรำวงย้อนยุคก่อเจดีไซน์
ประกวดเทพีสงกรานก็พลาดไม่ได้เหมือนกันค่ะ
ขายพวกสินค้าโอท็อปตรงลานอนุสวรีเท้าสุระนารี
เอาเผื่อใครอยากแวะไปที่โคราชประตูสู่อีสานก็ไปได้เหมือนกันนะคะ ครับ
แล้วตอนนี้นะคุณผู้ชมช่วงใกล้สงกรานเนี่ยเชื่อไหม
ออเดอร์พวงมาลัยเพียบจริงค่ะ จริงฮะ
พาไปดูที่บุรีรำกันหน่อยร้านขายดอกไม้
ตอนนี้นี่คือมือเป็นระวิงเลย
เร่งร้อยพวงมาลัยข้อมือมาลัยคล้องคลอ

เพราะว่าออเดอร์เข้ามาแน่นเลยนะคะ
ตอนนี้มีออเดอร์มา สามพัน กว่าพวง
แล้วก็ยังสั่งมาเรื่อยน่าจะไปแตะห้าพันพวงนะคะ
ทำไม่ทันต้องจ้างคนมาช่วยร้อย
นี่คิดดูสิแล้วราคาดอกมะลินี่ก็พุ่งโลละห้าร้อยบาท
ตอนนี้กุหลาบขาดตลาดแล้วนะคะ
คิดถึงบรรยากาศประเพณีแบบนี้จริงนะคุณนะ
เราก็เลยแจกพิกัดนะฮะว่าประเพณีงานบุญทั่วไทยด้วย